สวัสดีครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันศุกร์แล้ว เป็นวันศุกร์ที่อยากให้ทุกคนมีความสุข ใช่ค่ะอืม
อะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สาธุแหมคุณแผนเมตตาให้แต่ต้นรายการเลย
ก็มันจะไม่สุกได้ยังไงบางคนเขาหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
หยุดยาวไปเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ไปรวมแล้วสี่วันแน่
ก็ขอให้มีความสุขมากในวันหยุดยาวแบบนี้นะครับยังไงถ้าเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันด้วย
ที่สำคัญใครไม่ได้เดินทางไปไหนอยู่หน้าจอส่งข้อความไลน์มานะ
อยากให้คุยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมบ่ายแบบนี้คุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่
มีความคิดเห็นกับข่าวแต่ละอย่างที่เราจะเล่ายังไงบ้างส่งกันเข้ามามาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันเลยไปติดตามหน่อยดีกว่าวันนี้มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างดูเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
หนุ่มเมายาบ้าเข้าร้านสะดวกซื้อใช้มีดจี้คอพนักงานเป็นตัวประกันโอ้โหทั้งลูกค้าและพนักงานกรี๊ดลั่นวิ่งหนี
ที่สมุทรปราการชายเมาสุราคลุ้มคลั่งบุกพังศาลเหตุผิดหวังไม่ถูกรางวัล
โอ้โหอุบัติเหตุครับรถกระบะขับมาอย่างเร็วแล้วเสียหลักลื่นหมุนไปชนร้านค้าข้างทาง
พังยับอะเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

ในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหแต่ละเรื่องพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้อง มาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ
เรื่องของโรคภัยอันนี้ต้องฝากเตือนกันจริง
คือบางคนก็ยังระแวงระวังโควิด

เห็นว่ามีรายที่สองแล้วนะ
เออไม่รู้จะมีลายที่สามที่สี่ตามมาหรือไม่
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามีเรื่องของข้อความในการเตือนภัย
แล้วก็การดูแลตัวเองมาฝากกัน
ใช่เขาบอกว่าฝีดาดลิงมันก็อาจจะติดได้
โดยเฉพาะคนที่เป็นห่วงเรื่องของติดแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศสัมพันธ์
เขาก็เลยห่วงไงแล้วถ้าเกิดเราไปนั่งซ่วมสาธารณะคุณชนะ
จะมีโอกาสไหมเอาไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยครับ
แล้วก็เจ้าของเพจเนี่ยฮะเขาก็คือนายแพทย์วิทยาวัฒน์สิริประชัยนะครับ
เป็นอดีตในแพทย์ประจำโรงพยาบาลก่อลันตาจังหวัดกระบี
คือเรื่องของเรื่องทางเพจนี้นะฮะเขาก็เอาเรื่องนี้
เรื่องของข้อความต่างที่คุณหมอเนี่ยนะฮะก็คือนายแพทย์วิทยาวัฒน์เนี่ย
เขามาโพสต์เอาไว้ในโซเชียลแล้วก็มาบอกต่อมาโพสต์ในเพจของเขาอีกทีนึง
เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารนี้ออกไปจะได้รู้ทั่วกันโพสต์ที่ว่านั้น
เขาบอกแบบนี้ว่าคนที่ชอบไปอุจจาระนอกบ้านคือพูดง่าย
ไปใช้ห้องน้ำสาธารณะดีกว่า แบบนี้จะเข้าใจมากกว่า
แล้วกลัวว่าจะติดฝีดาดลิงมาจากชักโครกทำยังไงดีอะ
ก็นี่เลยครับสามารถใช้สเปรย์แอลกอฮอลพ่นก่อนนั่งไง
มันช่วยกำจัดเชื้อฝีดาดลิงได้
ผมว่าหลายคนทำนะก่อนที่จะใช้ห้องน้ำสาธารณะ
หลายคนพกสเปรย์แอลกอฮอลอยู่แล้ว
ฉีดเอาไว้ตั้งแต่ยุคโควิดก็คือพกเป็นอุปกรณ์ประจำแล้ว

พรมเลยค่ะเป็นน้ำมนต์เลยนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะมันมีการศึกษาในเคสที่ติดฝีดาดลิงนะคะ
โดยไปตรวจหาเชื้อตามสถานที่ต่างในบ้านของผู้ติดเชื้อ
พบว่าจุดที่มีไวรัสเยอะที่สุดก็คือห้องน้ำค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงชักโครกนี่แหละคุณผู้ชม
ดังนั้นนะในทางทฤษฎีเราก็คิดว่าอ้าว
ถ้าหากว่าเชื้อมันพบที่ชักโครกเยอะ
สมมุติว่าเราไปใช้ห้องน้ำนอกบ้านห้องน้ำสาธารณะ
แล้วไปนั่งต่อจากคนที่เขามีเชื้อฝีดาดอยู่

ดังนั้นค่ะก็เลยแนะนำว่าทำความสะอาดกันด้วยการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์
พ่นพ่นฆ่าเชื้อโรคเลยอย่างนี้ได้ไหม

กลุ่มที่มีความเสี่ยงที่สุดก็คือ

แต่เรื่องของเรื่องควรจะป้องกันน่าจะดีที่สุด

คนที่มีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนหลายคนหรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อย

เสี่ยงต่อการติดฝีดาดลิงสูงมาก

คือจากสถิติเราพูดถึงเรื่องของสถิตินะ
ไม่ได้เรื่องของการชอบในเรื่องของเพศแต่อย่างใดนะ

คือจากสถิติตอนนี้กลุ่มนี้นะฮะ
มีประมาณสัก เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่ติดเชื้อฝีดาษลิงนะ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะในเพจยังเขียนเตือน
กลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการทางเพศนะว่า
ย้ำอีกครั้งคนที่ทำงานด้านบริการทางการเพศ
หรือก่อนจะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย

ดูของของเรานี่แหละไม่ต้องไปดูของใคร

มีตุ่มนูนตุ่มน้องมาหรือเปล่า
นะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าตามที่เคยได้ให้ข้อมูลกันก่อนหน้านี้ว่า
เคสฝีดาดลิงเนี่ยผื่นมันขึ้นทุกที่แหละค่ะ
ตามใบหน้าแขนขาลำตัวแบบนี้
รวมไปถึงอวัยวะเพศด้วย
ก็เป็นจุดสังเกตก็เป็นความต่างด้วย
อย่างเคสแรกชายไนเจรียใช่ไหมคะ

ก็คือเป็นชายไทยอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็มีตุ่มผื่นที่อวัยวะเพศก่อน
คือประวัติเขาย้อนกลับไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
เขามีพฤติกรรมทางเพศเหมือนกัน
คืออ่านแล้วคุณอย่าไปขำตามนะ
ไอ้ที่โพสต์ไปเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงในการเช็คนะ
มันเป็นศัพท์แบบวัยรุ่นอ่านเข้าใจง่าย
มันขำก็ขำแหละแต่ว่ามันก็มีข้อคิดหรือว่าสาระแฝง
เราเองก็ต้องคอยเช็คว่ามันมีหรือไม่มี
คุณก้มดูเลยเหรอดูอะไร มันยังไง
คือบางทีเราก็ดูแล้วล่ะมันไม่มีหรอกผมรู้
ไม่มีเลยใช่ไหม คือมันหาไม่เจอเลยแหละพุงมันบัง
เป็นคนยอมรับดีมาก

โล่งหายไปหมดเลย
คุณสบายใจได้คุณไม่ติดแล้วล่ะ

ขำก็จริงแต่เรื่องนี้ซีเรียสนะ
คอยมาเช็คตัวเองก่อนดีกว่าแล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยง
ล้างมือล้างไม้ให้สะอาดยังใส่หน้ากากอยู่
รักษาความปลอดภัยรักษาความสะอาดนี่แหละอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เอามาเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเหตุระทึกจริง
หนุ่มเมายาบ้าเข้าร้านสะดวกซื้อแต่ไม่ได้ไปซื้ออะไร

ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมายุ่ง ไม่เกี่ยวก็ถอยไป
แบบนั้นนะฮะ แล้วเพื่อนก็ยังโทรศัพท์ไปหาใครสักคนนึงเนี่ยนะ
เพื่อให้มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมอีกแรงนึง
ระหว่างนั้นนะคะพนักงานอีกสองคนที่เขาอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์
เขาก็ตกใจกลัวสิ ปีนออกไปเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยนะ หนีครับ
ส่วนเพื่อนของอ้วนเนี่ยก็ยังพูดประวิงเวลาอยู่อะค่ะ
พูดทวงไปเรื่อยบอกให้อ้วนปล่อยตัวประกันเถอะ

ถ้าจะจับเนี่ยมาจับเราอะมาจับเพื่อนแทน

ผ่านไปอีกสักห้านาทีจากในคลิปนะครับคุณผู้ชมครับ

อันนี้ต้องชื่นชมนะคุณตำรวจเขาก็ทำงานเต็มที่แหละ ค่ะ
แล้วพอมาถึงก็บอกให้ผู้ก่อเหตุเอางี้ช่วยเปิดหน้าหน่อย
พูดคุยกันแมนเปิดหน้าคุยกัน
ผู้ก่อเหตุนะฮะมีท่าทีอ่อนลงฮะแล้วก็บอกกับคุณตำรวจว่า
ผมต้องการแค่เงินเฉยแต่ผมหนีไม่ทันแล้ว
ผมขอมอบตัวเลยดีกว่า ตัดตอน ให้มันจบตรงนี้ ง่ายๆเลยเหรอคะ อุ้ย แล้วก็โยนมีดทิ้งไปด้วยนะ
วนโยนมีดทิ้งฮะ และยอมปล่อยตัวประกันออกมา ค่ะ
ทุกคนโล่งใจเอาไปดูวินาทีนั้นหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ
นี่นี่ตอนที่เขาเพื่อนเขานะพยายามโทรไปวีดีโอคอร์
เหมือนให้ใครสักคนช่วยเกลี้ยกล่อม อ้วนก็ไม่ยอม ค่ะ
เออเนี่ยค่ะสุดท้ายนะคะ
คุยอยู่นานอะอ้วนก็ยอมยอมนะคะ

ก็คุมตัวผู้เกาะเหตุนะคะ
อ้วนก็คือนายชัยสิทธิ์สัมเภาเจริญอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ตำรวจสอบสวนนะคะก็ทราบว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเพิ่งถูกตำรวจสภท่าเรือจับกลุ่ม

จากนั้นก็ได้รับการประกันตัวออกมา
เสียค่าปรับไปแล้วห้าพันบาท
ส่วนโทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาก่อน
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยอ้วนบอกอ้วนเครียด
อ้วนเครียด อ้าวอ้วนไม่มีเงินแล้วยังไง อ้วนไม่มีเงิน
ก็เลยเสพยาบ้าเพื่อเป็นการแก้เครียด
โอ้โหไม่มีเงินแต่ยังมียาบ้าให้เสพ
เสพไปเจ็ดเม็ดคุณชนะ จากนั้นก็หลอกเพื่อน ครับ
เพื่อนที่ว่าก็คือคนที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมนั่นแหละ
หลอกเพื่อนว่าเพี้ยนพาไปส่งร้านสะดวกซื้อหน่อย
อ้วนอยากไปร้านสะดวกซื้อ อยากจะไปซื้อบุหรี่
แต่จริงในใจอ้วนคิดว่าจะมาจี้ชิงเงิน
เออวางแผนไว้แล้วค่ะคุณชนะ
ก่อเหตุแบบนี้ยอมมอบตัวแต่โดยดีก็ดีแล้วอ้วน
แต่เรื่องของคดีต้องว่ากันต่อไปนะอ้วนนะ

เออเอาจับตรวจเลยตรวจปัสสาวะเพราะว่าม่วงฮะ
โอ้โห ไม่น่าแปลกใจหรอกค่ะเจ็ดเม็ดนี่ค่ะ

พยายามชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธและยาเสพติด

ก็เตรียมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปครับคุณชิสาครับ
ค่ะเรื่องนี้ผ่านไปมาดูเรื่องราวของชาวพุทธกันหน่อยนะคะ
เราจะเห็นว่าเช้าเนี่ยหลายพื้นที่
ก็จะมีการรอใส่บาทพระสงฆ์ถูกไหม
แต่ว่าบางพื้นที่นะคะในวันพระเนี่ย

แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดชุนละมุนวุ่นวายขึ้นมา
เกิดเป็นคำถามขึ้นมาเพราะมันมีพระรูปหนึ่ง

ซึ่งมันก็ขัดกับนโยบายของพื้นที่นั้น

กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจากนี้

อันนี้นี่ชายคนนี้ใช่ไหมเดินปรีไปแล้ว
ค่ะใครเป็นใครเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
บอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนาป่า

ผู้ชายสวมเสื้อขาวนี่นะ

เขายืนยืนคุยกับพระรูปนี้

และลักษณะการพูดคุยเหมือนไปยืนต่อว่า

ก็คือว่ามาบินทบาทในวันพระได้ยังไง
แล้วถามต่อด้วยว่ายืนอยู่ตรงนี้นานหรือยัง

เขาชื่อว่าลุงเหน่งนะคะ
ชื่อจริงคือหัทชัยมาสุอายุห้าสิบสี่ปีแล้วล่ะค่ะ

ลุงเน่งเนี่ยเปิดร้านขายอาหารใส่บาทที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แถวนั้น อ๋อก็เปิดร้านขายอาหารใส่บาทพระเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านที่อยู่ในคลิป
ค่ะ อะเล่าย้อนความไปนะฮะเรื่องราวในคลิปเนี่ยที่บอกว่าเข้าไปต่อว่าพระเพราะว่า
ลุงเน่งแกบอกอย่างนี้เพราะว่าพระรูปนั้นไม่ใช่พระในวัดย่านนี้
ลุงเน่งก็ว่างั้น แต่เป็นพระจากสำนักสงฆ์ในตำบลสำนักบก
แล้วมายืนตรงนี้ได้เนี่ยลุงเหน่งแกตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นเพราะแม่ค้าที่ตั้งร้านขายของใส่บาท
จ้างพระมาให้ยืนหรือเปล่า โอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นนี่ไม่สบายใจเลยนะ
มันมีที่มาก็เพราะว่าปกติแล้ววันพระจะไม่มีการให้พระมายืนรับบินทบาทไง
เหมือนให้ทุกคนต้องไปใส่บาทที่วัดอะ แล้ววันนั้นน่ะ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันพระแต่มีพระรูปนี้แหละมายืน
ทีนี้ลุงที่เขาขายอาหารเขาเลยรู้สึกงงเอามายืนได้ยังไงไหนบอกจะไม่มาไง
แล้วตอนนั้นเห็นบอกลุงเน่งบอกว่ามันเลยเจ็ดโมงครึ่งไปแล้วนะ
แล้วก็ยังยืนอยู่อีกจริงน่าจะกลับวัดได้แล้ว
ก็เลยเดินไปสอบถามไปลองฟังเสียงเขาพูดหน่อยฮะ
นี่ไง ร้าน เราใหญ่ โตไม่ ขายเพราะว่าวันนี้วันพระใช่ไหมคะวัดของคุณเขาหยุดกันเขารณรงค์ให้ชาวบ้านไปเข้าวัดแต่ป้ากับพระองค์หนึ่งที่ไม่ใช่พระแถวนี้พระแต่วันนี้ผม ไม่ได้ขายเนี่ยร้านผมเนี่ย ครับ ครับ ครับ ครับ

ใช่เราก็ทำตาม อ่า แต่แต่

มาฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ฝั่งที่เขายืนขาย ค่ะ
ข้าวแกงใส่บาทพระที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านของลุงเน่ง

อ่าป้าเล็กนางกูซูมาปังเซ็นนะฮะ
ป้าเล็กเล่าว่าป้าเล็กเนี่ยที่บอกว่า
แอบนิมนต์พระมายืนรอรับบินทบาท
หน้าร้านที่ร้านของป้าเล็กจริงหรือเปล่า

เล็กบอกนักข่าวบอกว่าเฮ้ยไม่จริง
ทางร้านไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกันกับพระ

เอาจริง ป้าเล็กบอกว่า
ร้านลุงเน่งก็มีพระมายืนรอบินทบาทเหมือนกัน

ก่อนตั้งร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่พอใจกันหรือเปล่า
เหมือนกับว่าก็เป็นคู่ค้าฝั่งตรงข้ามกัน

แต่ในวันนั้นน่ะ ป้าเล็กแกบอกว่า
มีคนมาใส่บาทที่ร้านของป้าเล็กเยอะ
คาดว่าลุงเน่งขัดหูขัดตาหรือเปล่า

เลยเดินมาว่าป้าเล็กแบบนี้ครับคุณชิสา
การที่พระออกมาบินทบาทในวันพระนี่ผิดหรือเปล่าอะมาไขเรื่องนี้กันหน่อยต้องไปถาม
ไม่มีข้อห้ามในพระธรรมวินัยไม่มีข้อห้ามว่าห้ามพระมาบิณฑบาตในวันพระ แต่ว่าขึ้นอยู่กับการตกลงกันของชาวบ้านและวัดว่าจะยังไง ครับ
ไอ้โพสต์ของของท่านเนี่ยนะของเขาเนี่ยนะ ผมคิดว่าอ่านประโยคแรกเข้าใจเลย
แล้วญาติโยม รับประทานอาหารทุกวันหรือเปล่า ทุกวันหรือเปล่า
ฉันอ่านมาแล้วสรุปก็คือว่าถ้าการที่พระออกมาบินทบาทเนี่ยแปลว่าอาหารที่วัดไม่พอ
พระก็ต้องออกมารับบิณฑบาตแต่ถ้าหากว่าอ่าดูแล้วพอท่านก็รับรับบาทที่วัดได้เลย
ชาวบ้านเขาไปถวายนั่นแหละเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้คือไม่ได้มีกฎอะไรว่าห้ามพระบินทบาทในวันพระนะคะ
ครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับในอีกหลายวัดโดยเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าวัดใหญ่ก็จะมีพระจำพรรษาจำนวนมากอะเนาะ

ต่อให้เป็นวันพระนะเราก็จะเห็นพระเนรออกมาบิณฑบาตตามปกติก็เป็นเหตุผลเดียวกันที่คุณชิสาบอก
คือพัฒนาหารพัฒนาหารไม่เพียงพอ สำหรับพระและเนรที่จำพรรษาอยู่นั่นเอง ใช่
พระท่านก็เลยต้องออกมาบินทบาทรับอาหารเพิ่มอะฟังแบบนี้แล้วก็คือตกใจเหมือนกันเนาะ
เราเห็นคนใส่บาทเยอะเหมือนกันแต่เราก็ไม่คิดว่าเอาอาหารไม่พอเหรอคะท่าน
เหมือนกันครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสมุทรประการมีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางคือ
เมาสุราแต่ไม่ได้ไปหาเรื่องใครไปหาเรื่องกับศาลบอกว่ามีเรื่องกับเจ้าพ่อเจ้า

พี่แล้วไปทำลายสารเขาทำไมล่ะพี่

เขาให้ความไม่จริงใจกับผม

ปู่เขาไม่ให้ความจริงใจอะ

เขาเขาให้ศูนย์

เลยมาพังศาลซะเลย ค่ะ

ทุกคนก็รู้สึกไม่ต่างกัน
แต่อย่าไประบายอย่างนี้

เอาอย่างนี้ฮะเหตุมันเกิดช่วงห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมา

ชายอายุประมาณสี่สิบปีรายนี้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค

โค้งโพหรือหลวงปู่เอียว

ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

แถวนั้นคนเขารู้จักสารนี้เป็นอย่างดี

แล้วชายคนนี้มาถึงโวยวายเลย
แล้วบุกเข้าไปทุบทำลายวิหารของเจ้าพ่อ

เริ่มต้นที่ทุบตีม้าลายก่อนเลย

เสือก็ไม่กลัว โอ้ยคำลามนักเหรอตีหน้าเลย เหรอคะ
เรียกว่าตายเป็นเบื่อ ตายเป็นเบื่อจริงครับโอ้บริวารของเจ้าพ่อ
บาดเจ็บหมดเลยฮะ ชาวบ้านที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ค่ะ
เห็นท่าไม่ดีแจ้งเลยแจ้งตำรวจสภ.เมืองสมุทรประการมาควบคุม
นี่นี่จำนวน สิงสาราสัตว์บริวารของเจ้าพ่อ พังหมดแล้ว โอ้ย
พอตำรวจมาถึงแล้วยังไงคะเขาก็พยายามจับกลุ่มแล้วพูดคุยกับผู้ชายคนนี้
แต่ว่าอาการของชายคนนี้เขายังคุ้มคลั่งอยู่เลยค่ะแถมยังคว่างปลาของใส่ตำรวจไม่สนใจ
แล้วไม่ยอมให้จับกลุ่มด้วยนะสุดท้ายตำรวจเขาใช้วิธีนี้คุณชนะ
ยังไงครับ ยิงปืนไฟฟ้าค่ะจึงยอมสงบแล้วก็ยอมให้จับตัวได้
ต้องยอมครับโดนปืนไฟฟ้าเข้าไปหงิกเลยครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้ตรวจสอบเอกสารประจำตัวหน่อยมีไหม ไม่มีค่ะไม่มีมีไหม
อืมก็พยายามสอบถามแหละเป็นใครมาจากไหนเออแต่เจ้าตัวก็ให้การวกวนเพราะเมาไง
เออ เมาหนักเลยแต่ก็พอพอจับใจความได้อะ เห็นเขาบอกว่า
โกรธโกรธเจ้าพ่อเจ้าพ่อไม่จริงใจ เจ้าพ่อให้มาไม่อย่างที่พูดเลยไง
ยังไงอะ เออให้หกศูนย์สี่มาแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกสี่ศูนย์ห้า
ไอ้งวดก่อนน่ะเหรอ สิบหกกรกฎาคมอะเออเขาก็เลยบอกโมโหเลยเนี่ย
มันมันหมุนนิดเดียวเองนะ มันบางคนเขาก็เชื่อไงเชื่อแบบตรงไปตรงมา
เหมือนเราไงคุณชนะรู้ยังไงมาก็เชื่อตามนั้น
แต่เนี่ยไงก็เจ็บปวดแบบนี้แต่ประเด็นว่าเจ็บปวดแล้วหายก็ไม่ว่ากัน
แต่คุณลุงเนี่ยนะเจ็บปวดแล้วไปทำลายทรัพย์สิน
ไปทำลายสารแบบนี้มันไม่ได้ไงคะ
แล้วเดี๋ยวจะประสานญาติมารับตัวกลับ

โอ้ยก็เสียหายเยอะผู้สื่อข่าวเราก็ไปพยายามดูนะว่า
จุดไหนของสารที่เสียหายไปบ้าง ใช่
แล้วไปเจอกับเรื่องบังเอิญคุณผู้ชม ยังไงคะ
เนี่ยฮะเขาไปดูที่กระถางทูบหน้าศาล
มันมีทูบเสี่ยงทายปักอยู่แล้วจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย

นั่นครับชัดเลยครับแต่ผู้สื่อข่าวไม่ได้ถ่ายมา โอ้โห

อยากบอกแต่กลัวมันจะแก่น

แต่พอมีเหตุแบบนี้แล้วผมไม่กล้าบอก
เดี๋ยวเกิดใครไปพลาดท่าโอ้ผมเป็นห่วงห่วงห่วงแบบเจ้าพ่อ
ห่วงคุณเองดีกว่า เดี๋ยวเจ้าพ่อจะมีคนมาโวยวายอีก
เออแต่ว่าอะไรมีให้เราดูไหมล่ะสักนิดสักหน่อย
เอางี้ละกันทะเบียนรถทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ชายคนนั้นเขาขี่มา
อขอนอ ค่ะต้องมีต้องมี
ห้าหกห้ากรุงเทพอ่านี่ตามภาพที่เห็นไม่ได้ไปดูแล้วให้ไปตามนู่นตามนี่
เป็นความเชื่อกันอีกนะ เออก็เล่าให้ฟังแหละว่าคนที่เขาเริ่มใส่ศรัทธามีเยอะเพราะว่า
สารเจ้าพ่อโค้งโพเนี่ยให้โชคคนมาเยอะแล้วมีบางคนที่เขาได้โชคได้ลาบแล้วก็มาแก้บน
ถวายหนังกลางแปลง เข้าใจนะคนที่เคยได้โชคได้ลาบมันมีอันนี้จริงคุณผู้ชมมันมี
แต่คนที่ไม่ได้มันก็มีและมีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นต้องนึกถึงความเป็นจริงนะ
ค่ะแต่ถ้าไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปโกรธเจ้าพ่อนะคะ
มันจะต้องเสียทรัพย์สินอีกเนอะตั้งอยู่บนสติความไม่ประมาทด้วยละกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุนะคุณชนะค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะฝนตกบ่อยนะคะ
อาจจะทำให้ถนนลื่นเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบรถกระบะคันนี้ค่ะ
อุ้ยคุณดิฉันใจหายใจคว่ำแทนผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย

มันหมุนมาเลยอะ โอ้โหแล้วมาอย่างไวโอ้โห คุณคะ อย่างไวจริงๆ
คือรถคันนี้นะคะมาแบบไม่ทันเบรกเลยค่ะ
แล้วก็ไปชนกับเพลิงร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมถนนในร้านเนี่ยก็มีคนเยอะแหละ
แต่ว่ามีคุณพี่คนเสื้อน้ำเงินที่นั่งอยู่ดูเหมือนกับใกล้ที่สุดแล้วอะค่ะ
พอรถมันมันเหวี่ยงมาช่วงที่รถมันไหลมาเนี่ยเสียงต้องมาแล้ว
คนก็เลยเหมือนพอรู้ตัวแล้วก็พยายามไหวตัวทันก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง

พอเหตุการณ์สงบลงพากันมาดูค่ะ
ไปช่วยเหลือคนขับรถกระบะ เขาติดอยู่ในรถใช่ไหม อ๋อครับ
แล้วก็มาดูซิว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็คาดว่าน่าจะเกิดจากรถกระบะ
นี่แหละมันลื่นน้ำฝนบนถนนทำให้รถหมุนเคว้งแล้วก็มาชนกับร้านค้า
ก็ขออนุญาตย้ำเตือนกันต่อนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับฝากเตือนกันหน่อย
รถเก่งนะฮะเขาเนี่ยขับอยู่ดีไปชนกับรถจักรยายนพ่วงข้าง

โอ้ โหชนเต็มเต็มอะ เนี่ยฮะก็ขับมาตรงๆอยู่ในเลนของตัวเองนั่นแหละ โอ้โห ค่ะ
แต่เนี่ยสักพักไปชนท้ายกับรถจักรยายนพ่วงข้าง
ราวกับว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนั้นเป็นอากาศธาตุ
มันกับแบบพุ่งมาแบบไม่เห็นอะ ใช่ เหมือนมองไม่เห็นอะ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้จริงมันเกิดจากอะไร
เพราะแน่นอนล่ะผมว่าหลายสาเหตุแต่ถ้าปกติทั่วไป
ถ้าเห็นบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ข้างหน้าแล้วอะ ค่ะ
สัญชาติยานคนคุณผู้ชมฮะมันต้องแตะเบรกแหละ
ชะลอหรือก็พยายามที่จะหักหลบถูกไหม
แต่นี่คือชนพวบเข้าไปเลยอะ จริง เหมือนไม่เห็นเนอะ
จริงค่ะก็เอามาให้ดูกันนะฮะฝากเตือนภัยฮะ
เพราะว่าอะไรที่อยู่ข้างหน้าถ้ามันอยู่ในระยะที่ขวางทางแล้วก็
ชะลอก่อนนะดีกว่าดีกว่าแล้วค่อยเบี่ยงออกไปนะครับ
เอามาเตือนกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งใครที่ติดตามเราเมื่อวานนี้
คงจะได้เห็นน้องจูด้งไปนวดแล้วเหยียบชาผ่อนคลายกันแล้ว
นวดชา อ่าวันนี้เขาจะแปลงร่างเปลี่ยนบทบาทเป็นคนนวดเองบ้างเหรอ
จะได้หรือเปล่าจะสำเร็จหรือไม่ไปติดตามคุณโจด้งในสบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะ
ตอนที่แล้วผมได้ลองมาเหยียบชาด
ที่วัดเกาะหงกับแม่บุญช่วยแล้วเกิดติดใจล่ะสิครับ
แต่ก็สงสัยว่าการเหยียบไปบนเหล็กร้อนๆแบบนี้ล่ะ
จนเสียงดังชามันจะร้อนจริงไหม
ก็เลยอยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับแม่บุญช่วยสักหน่อยล่ะครับ

หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนโดนนวด
เหยียบชา แต่ว่าเริ่มแรกคือเราต้องทำไงก่อนฮะ

ข้างนี้ ถ้าเราไม่ลองอย่างนั้นขาก็พลิกดิ้นไปดิ้นมา
เราต้องใช้เท้าข้างนี้ กดไว้ อ่า

พอมันไม่อุ่นที่เท้าเราเราก็เหยียบใหม่
เท้าเราเริ่มเย็นแล้วเราก็จุ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนแรกมันก็น่ากลัวนะ
ตอนที่จะเหยียบครั้งแรกมันรู้สึกเหมือนแบบว่า
เรากำลังจะจับหม้อหม้อหนึ่งด้วยมือเปล่าอะ
มันจะมีความระแวงตรงที่แบบมันร้อนแน่มือพองแน่แต่จริงๆแล้ว
มันก็ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมมันแค่รู้สึกวูบวูบที่เท้าแป๊บเดียว

เหมือนความร้อนมันก็จะถ่ายเทจากเท้าเราก็ไปสู่
คนที่เราจะนวดให้คุณผู้ชมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ

เห็นผมเหยียบเหล็กร้อนครั้งแรกแล้วไม่เป็นไร
แต่อย่าไปลองทำเองที่บ้านนะครับ
เพราะผมเนี่ยมีคนคอยแนะนำ
แล้วก็ยังมีน้ำมันสมุนไพรที่ช่วยลดความร้อนที่เท้าด้วยล่ะครับ
เวลาที่คนไข้เข้ามาเนี่ยคือเราต้องถามเขาก่อนใช่ไหมครับ

คุณแม่ก็จะใช้ส้นเท้ากดไปแบบนี้ฮะ นี่ เห็นไหม
ต่อไปคุณแม่ครับเป็นส่วนหลังใช่ไหมฮะ

ถ้าเส้นสะบักเรากดอย่างนี้

ตรงนี้เรียกว่าสะบักหลังนะครับคุณผู้ชมนี่

แต่ต้นตำรับจริงเนี่ยมาจากวัดพระปางเหลือง
ที่อำเภอพยุหะคีรีครับ
มีบันทึกเล่าว่ารัชกาลที่๕
เสด็จประพาสมาที่วัดพระปางเหลือง
แล้วส่งท่อพระเนธการเหยียบชาที่วัดแห่งนี้
ต่อมาก็มีการถ่ายทอดวิชาการเหยียบชา
ให้แก่หลวงปู่อินแห่งวัดเกาะหง
ที่เป็นอาจารย์ของแม่บุญช่วยนั่นเองแหละครับ
ส่วนราวเราใช้ในการกดน้ำหนักส่วนไหนบ้างครับ
เราก็แบบประคองตัวเราไม่ให้ล้ม

มันมีบางจังหวะที่คุณแม่แบบขึ้นไปโหเลย

ถ้าเราโหนอย่างนี้มันไม่หนักถ้าเราทำอย่างนี้มันจะหงายหลัง
คุณแม่ครับและอย่างคนที่มานวดไกลที่สุด

ที่ก็มาจากหนองคาย
อุดร ดอน นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เหยียบฉ่าเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน

มันไม่มีวิทยาการการแพทย์ที่แบบก้าวไกลขนาดนั้น

ในการนวดผ่อนคลายเส้นต่างๆครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับการเหยียบชาการนวดไทยอีกชนิดหนึ่ง
ที่ปัจจุบันคนที่นวดเป็นก็ค่อยเหลือน้อยลงทุกที
สบัดทั่วไทยพามาให้ชมกัน
ถึงที่วัดเกาะหงจังหวัดนครสวรรค์

จะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนอีก
แม่เป็นตอนที่มันตอนหนึ่งก็ว่าได้
เพราะเราเอาใจช่วยน้องจูด้งเหมือนกันไง
ขาเขาเท้าเขายังดีอยู่ไหม
อยากรู้เหมือนกันว่าในแบบที่นอนให้จูด้งนวดเนี่ยเป็นใคร

เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
กลับมาในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวโรงแรมแห่งหนึ่ง

เฮ้ยทำไมถึงหันศาและบันเทิงได้ขนาดนี้
อยากรู้อยากรู้อย่ารอช้า
ไปติดตามกันเลยครับ
เฮ้ย
เหมือนดูโชว์เลย

เปลี่ยนท่าแล้วเอาปิดเปิดใหม่มาอีกท่าหนึ่ง

ยังไงคะคุณชนะมันหันศาขนาดนี้มันคือห้อง

ค่ะ อ่าใช่ แล้วมันจะมีม่านปิดถูกไหม

เออมันเหมือนเป็นระบบฝ้า

อยากเปิดก็กดเปิดอยากปิดก็เปิดปิด

ทำไมคุณช่างทำร้ายจิตใจของคนที่เข้าห้องน้ำ
ฟังก่อนสิผมก็จะปิดเองเปิดเองก่อนเข้าใช้งาน
ไฟช็อต เอาแล้วถ้าเกิดมีใครสักคนเดินมาในห้องคุณแล้วเปิดปิด

ชาวเน็ตว่าไงมั่ง

เอาสนุกจริง
อะบางคนบอกอุ้ยดูแล้วหัวจะปวด
เพราะมันแวบไปแวบมาแวบไปแวบมา

อันนี้นี่บอกว่าโรงแรมนี้เคยไป
บางคนเคยไปเขาเคยมีประสบการณ์ไปที่โรงแรมนี้

แต่จริงไม่ได้มีเฉพาะโรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะ
มันมีมากมายหลายโรงแรมนะที่เขา ใช้ระบบแบบนี้ ค่ะ
เออดีดีวันหลังก็ลองไปหาประสบการณ์ดูเนาะคุณชนะเนาะ

แต่ว่าเปิดปิดให้มันถูกจังหวะเวลานะ

บางทีแบบว่าต้องรอแม่ค้าเขาทำอาหาร

จริงแล้วเขาทำอะไรล่ะไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะ ปฏิโทพนุ่ม คนเขามีดนตรีในหัวใจ
เพลงที่ไหนก็ต้องมีการออกลีลาลวดลาย ผมว่าแถวนั้นตลาดแถวนั้นก็เปิดเพลงใช่ไหม

สร้างบรรยากาศให้กับตลาดมันคึกคักไง

มีแฮชแท็กน่ารักเกินปุ๋ยมุ้ยด้วย

เพราะท่าเต้นบางท่าก็ดูน่ารัก

บางท่าก็ดูกวนนิดนึง เออ เออ
แต่ว่าก็เป็นสีสันความสนุกสนาน
ที่มีคนแอบเห็นแล้วก็แอบถ่ายเอาไว้

กลับบ้านไปปวดเอวนะ
ก็เต้นบ่อยเดี๋ยวมันก็หายเอง

ครับ กลับมาในเบรกนี้นะครับว่ากันถึงเรื่องของความรัก

ความรักเนี่ยบางทีบางคนเขาบอกว่าก็รักเท่ากันรักเท่ากันหมด

ลองวัดอย่างนี้ดูไหมดูซิว่ารักใครมากกว่ากันฮะ

โอเคพร้อมไหม

นี่พิสูจน์ให้เห็นชัดเลย

ใครรักใครกว่ากัน

อยากให้เมียรับลมอยู่ด้านหลัง

เมียจะได้นอนอย่างสบายใจ

ตัวคุณสามียอมเป็นคนขับรถ
แล้วนั่งข้างหน้ากับสุนัขแบบเบียดเลยนะ

ใช้แนวคิดเหมือนกับนั่งขับรถให้คนที่เขาดีกว่านั่งข้างหลังเหรอ?

คนขับรถนั่งขับรถให้เจ้านาย

แล้วถ้าหากรถมันคว่ำมานี่ใครคว่ำก่อน

มีแบบฟางมีเฟิงอะไรนอนเอ็นไปเลยค่ะคุณแม่
เผลอแป๊บเดียวเวลาของรายการคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้หมดซะแล้วแต่ไม่เป็นไรเราเจอกันเจ็ดวัน
เสาร์อาทิตย์เราเจอกันสี่โมงเย็นนะคะ
วันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของน้องแมว
ที่เขาออกมาเล่นกายกรรมแมวกัน

สบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ